อย่างที่เรารู้กันว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ฐานปฏิบัติการจะอยู่ต่างประเทศ

นี่ล่าสุดมีห้าคนไทยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนะคะ
คือผมอยากกลับบ้านมากเลย
คือผมไม่รู้จะทำไงต่อครับไม่รู้จะทำไงต่อเนี่ย
คือตรงนี้ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยได้ไหมครับ
คือเราไม่รู้จะทำไงต่อแล้วจริงอะครับ
นี่ค่ะก็เป็นหนึ่งในชาวไทยที่ส่งมาขอความช่วยเหลือ
จากเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนะคะ
คืออันนี้เป็นแค่หนึ่งในคลิปนะเพราะเขาส่งมาหลายคลิปค่ะ
เนื้อหาก็คือว่าเขาถูกหลอกให้มาเป็นแก๊งคอลเซนเตอร์

มากันห้าคนหนีออกมาค่ะ
ทีนี้ระหว่างหลบหนีมีเพื่อนสองคนถูกนายจ้างชาวจีนจับได้

หลบกันอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งเร่ร่อนอยู่ในพื้นที่ปลอยเป็ด
ใช้ชีวิตอยู่ในความเสี่ยงเพราะไม่รู้จะถูกตามตัวเจอวันไหน ตราบใดที่พวกเรายังอยู่ในปอยเปตนี้
ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะตอนนี้ ก็ผมก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาช่วยเหลือพวกเราทั้งสามคนครับ ชาวไทยคนนี้เขาเล่าถึงจุดเริ่มต้นที่มาทำงานนะคะ

พอคุยกันเสร็จปุ๊บคนชื่อหน่อยก็บอกว่าอะมาเลยเดี๋ยวออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ทั้งหมด
ใช้วิธีโอนเงิน ครับ จะเป็นค่าข้ามแดนค่ารถตู้ค่ากินข้าว
ออกให้หมดเลยจนกระทั่งมาถึงกัมพูชาพอมาถึงปุ๊บอ้าว
เพิ่งมารู้ว่าถูกขายให้กับในทุนชาวจีนค่าหัวคนละสามหมื่นบาท ในหน้าเอาไป
ก็ต้องหาหกหมื่นมาให้แต่ถ้าไม่มีก็ต้องทำงาน
แล้วก็ทำเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นี่แหละ
เขาเองบอกทนทำงานมาเดือนนึงแล้วแล้วก็วางแผนหนีออกมา
ซึ่งผมมารู้ทีหลังอีกทีว่าเขาเอาเรามาขายให้กับคนจีน ต่อคนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นนะครับ
หัวคิวอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาท
แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะออกไปเราก็ต้องใส่ตัวเองออก
จ่ายประมาณ สองพัน ดอล หรือประมาณ หกหมื่น บาทครับ
คนที่หนีไม่รอดก็จะถูกโดนจับแล้วก็จะเอาไปขายต่อ
อยู่ที่ศรีหานุ เห็นเขาว่าศรีหานุนี่คือมันโหดมาก
โหดมากครับสีหานุเนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปสีหานุเนี่ย
ถูกฆ่าตายขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครรู้เลยครับ
ทีนี้เขายังบอกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรู้ว่ามีคนพยายามหนี
โดยโทรไปแจ้งตำรวจที่ด่านช่องจอมปรากฏว่าตำรวจ
อันนี้คำกล่าวอ้างของเขานะต้องบอกก่อนนะคะ
เขาบอกว่าตำรวจรับสวยจากในทุนชาวจีน
แล้วโทรแจ้งในทุนให้มาจับตัวไปอีกรอบ
ก่อนจะถูกนำตัวไปขายที่พระศรีฮนุ
เขาก็เลยไม่กล้าโทรแจ้งตำรวจเพราะไม่รู้ว่าจะถูกจับอีกรอบไหม
หวังว่าการร้องขอความช่วยเหลือจากเพจในครั้งนี้เนี่ย
จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือ